ความเคลื่อนไหวของทัพนักเตะทีมชาติไทยนะคะ
เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาค่ะที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดเป็นกัปตันทีมคนใหม่นะคะ
ของช้างศึกทีมชาติไทยก็ออกมาบอกค่ะว่า
รู้สึกเป็นเกียรติมากและก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
ซึ่งหลังจากได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่
เจ้ามุยก็เปิดเผยค่ะว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับมอบหมายจากโค้ช

ซึ่งในแง่บทบาทก็อาจจะต้องมีเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ
หลักก็น่าจะเป็นเรื่องของความเป็นผู้นำ

และจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
ธีรศิลป์แดงดาในวัย สามสิบ ปีก็ถือเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียว
นอกจากนี้ค่ะเจ้ามุ้ยยังเคยเป็นกัปตันทีมชาติไทยมาแล้ว
ศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
ซึ่งเกมนัดนั้นนะคะไทยแพ้ให้กับอิรักไปหนึ่งประตูต่อ
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปีที่แล้ว
หลังจากกวินธรรมศาจานันท์ถอนตัวเนื่องจากว่าไม่ฟิตสมบูรณ์ค่ะ
ด้านเมซี่เจชนะทิพย์สงกระสินนะคะ
ใช้เวลาว่างจากการพักซ้อมทีมชาติไปเปลี่ยนโฉมให้กับตัวเองค่ะ
อย่างที่เห็นนี้นะคะย้อมผมเป็นสีใหม่สีเงินนะคะ
แล้วก็อวดรูปลงบนโลกโซเชียลด้วย
ก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปลุยศึกเอเชียนคลับ
แล้วก็มีเพียรดลฉ่ำรัศมีกองกลางของทีมสมุทรปราการซิตี้
ไปร่วมเปลี่ยนสีผมด้วยค่ะ
โดยในวันนี้ทีมชาติไทยก็จะกลับมาฝึกซ้อมในช่วงเย็นแบบปิดนะคะ

โดยทีมชาติไทยค่ะก็ได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียนคัพ
เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีเลยค่ะ
เกมแรกก็จะเจอกับอินเดียค่ะหกมกราคม
ต่อด้วยเกมนัดที่สองเจอกับบาเรน สิบ มกราคม